ส่วนในช่วงปีหน้านี้นะคะ

ก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันคัดเลือก
ไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งมีการไปเก็บตัวที่นครศรีธรรมราช

เป็นการช่วยเพิ่มทักษะความสามารถให้กับนักกีฬา
เพราะว่าจะต้องเล่นเกมที่ไวกว่าเดิมค่ะ

เพื่อเตรียมความพร้อมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชีย
นุชาต้อมคำนะคะกัปตันทีมเขาออกมาบอกค่ะว่า
การเก็บตัวก่อนที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นการเสริมทักษะต่างทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสร้างร่างกาย

นะคะเนื่องจากว่านักกีฬามีสมาธิอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยช่วงนี้ก็เป็นการปรับระบบทีมค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ใส่รายละเอียดต่างเล็กน้อยเข้าไป
เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนสปีดบอลให้เร็วกว่าเดิม
เพิ่มความชัวร์ระหว่างตัวเซตกับตัวตี
เนื่องจากว่าจะต้องพบเจอกับทีมใหญ่ในเอเชีย

เราว่ามันไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเราจะมาเป็นห่วงคือรอบรองรอบชิงเพราะ
อย่างแต่ละทีมก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไป
ตอนนี้นักกีฬาทุกคนแล้วก็ทางสตาร์ฟโค้ชและสมาคม

เราดีขึ้นเรื่อยขึ้นอยู่กับวันนั้นเราสามารถเก็บรายละเอียดได้มากน้อยขนาดไหน

เพราะว่าเราคิดว่าอย่างทุกทีมมีมาตรฐานของแต่ละทีมแตกต่างกัน
แล้วก็อย่างในวันชิงเราคิดว่าเราได้เปรียบทางด้านกองเชียร์ด้วย
นัดแรกเจอไต้หวัน เจ็ด มกราคมนะครับและนัดที่สองเจอกับออสเตรเลีย เก้า มกราคม